บัญชีม้ายังต้องถูกปราบปรามอย่างหนักนะครับ

ข้อกฎหมายใหม่ในการปราบบัญชีม้า

ติดตามการวิเคราะห์ได้จากอาจารย์สุภาพคลิกขจาย

ปัญหาเรื่องแก๊งคอนเซนเตอร์หลอกลวง
ถึงเราจะไม่ได้ขีดเส้นใต้บอกกล่าวกันบ่อย
แต่มันก็ยังคงดำเนินอยู่อย่างนี้
ยังคงถูกหลอกกันทุกวัน
วันหนึ่งแต่ก่อนเนี่ยบอกว่าพันกว่าคดี
ตอนนี้เขาภูมิใจว่าลดลงมาเหลือหกเจ็ดร้อยคดี
ผมอยากให้ท่านเริ่มต้น
ติดตามข่าวนี้ผมให้ท่านดูหัวข่าวสองข่าว

แท็กทีมล้างบางแก๊งบัญชีม้า
ธนาคารแห่งประเทศไทยชี้กฎหมายเพิ่มโทษแรง
ธนาคารแห่งประเทศไทยแท็กทีมหน่วยงานลุยปราบอาชญากรรมออนไลน์
แจ้งกฎหมายใหม่สุดเข้ม
เพิ่มโทษดุดัน สำหรับบุคคลที่เกี่ยวข้องกับบัญชีม้า
คนที่ออกมาพูดเรื่องนี้ คือคุณชยาวดีชัยอนันต์
ผู้ช่วยผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย
คนที่ท่านเห็นในจอนี่แหละครับ
นี่ แท็กทีมล้างบางแก๊งบัญชีม้า

หัวข่าวแรกนี่เกิดขึ้นมาเมื่อเดือนที่แล้ว

รวบเจ้าพ่อบัญชีม้า
พบเปิดสมุดบัญชีกว่าหกร้อยเล่ม

ข่าวนี้ มาจากพันตำรวจโทสราวุธตะดวงดี
พร้อมด้วยชุดสอบสวนดำเนินการจับกลุ่มนายพลากรอายุ สามสิบเอ็ด ปี

จับกลุ่มเพราะว่าคนร้ายได้หลอกลวงผู้เสียหาย

กิจโปรโมทสินค้าโฆษณาหารายได้พิเศษ
ด้วยการกดไลค์กดแชร์เพิ่มยอดเข้าชมปั่นยอดวิว

เอาเป็นว่า สุดท้ายก็เป็นกระบวนการหลอกลวงให้โอนเงินกัน
แต่ไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้
จากการตรวจสอบพบว่าผู้ต้องหาเคยเปิดบัญชีธนาคาร
แบบออนไลน์ แล้วยกเลิกหลายครั้ง
โดยปัจจุบัน มีบัญชีธนาคารที่ยังใช้งานได้และปิดไปแล้ว
รวมทั้งสิ้นหกร้อยกว่าบัญชี
มันอะไรกันล่ะครับเนี่ย
คำถามตัวโตก็คือว่า ธนาคารให้มันเปิดบัญชีได้ยังไง

คนคนเดียวเนี่ยเปิดตั้งห้าหกร้อยบัญชี
ถามว่าเจ้าหน้าที่ธนาคาร ไม่เอกใจเหรอครับ

ไหนว่าเมื่อมี พระราชกำหนดใหม่
กฎหมายใหม่ออกมาบังคับใช้แล้ว
จะกวดขันให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ต้องปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยมีเยอะ
ตำรวจกศธชค่ายมือถือ
รวมทั้งธนาคารก็ต้องให้ความร่วมมือ
และปฏิบัติการตามอย่างเคร่งครัด
เพราะว่า ธนาคารแห่งประเทศบอกว่า
ฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตาม
จะมีบทลงโทษตามกฎหมายใหม่อย่างรุนแรง

แล้วที่ปล่อยให้แก๊งหลอกลวงมันเปิดบัญชีได้
บัญชีหกร้อยเล่มเนี่ยมันคืออะไรครับ
มันเป็นห่วงโซ่ของการ โอนเงิน เข้าในการหลอกลวงกัน

ถ้าตัดวงจรบัญชีม้าออกได้เนี่ย
มันจะเอาให้โอนเงินไปไหนล่ะครับ
มันก็ไม่มีที่ไปของเงิน ไอ้ตัวบัญชีม้านี่แหละ มันตัวสำคัญแล้วทำไมถึงปล่อยปละละเลย
ผมถึงย้ำแล้วย้ำอีกว่า ประเทศไทยมันมีปัญหาตรงนี้
ปัญหามันตรงที่ว่าเราหย่อนยานในการบังคับใช้กฎหมาย
เรื่องนี้เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมาก ไอ้การปราบแก๊ง
ก่อนจะออกกฎหมายใหม่ออกมา แต่ละฝ่ายก็อ้างว่าเอ้ยกฎหมายที่
มีอยู่เนี่ยมันเอาไม่อยู่ มันไม่ครอบคลุม บทลงโทษมันก็
ไม่แรงคนก็ไม่กลัว อ้าวฉะนั้น ต้องออกกฎหมายใหม่นี่ ที่
กระบวนการออกกฎหมายใหม่เนี่ยมันเอาเร็วไม่ได้มันช้า
ขั้นตอนมันเยอะ ก็ทางออกก็คือออกเป็นพระราชกำหนด เพื่อให้
บังคับใช้ได้ทันทีก่อน ออกมาแล้ว ก็ให้ครอบคลุมหลายหน่วย
งานที่เกี่ยวข้อง แล้วก็เพิ่มโทษให้แพงขึ้นอย่างที่รองผู้ว่าว่า
คนที่เป็นเจ้าภาพ รับผิดชอบบังคับใช้กฎหมายก็มีแต่ธนาคารแห่งประเทศไทย
ซึ่งต้องควบคุมแบงค์ ตำรวจก็เป็นเจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมาย
ผมเนี่ยจำได้ว่าก่อนที่จะออกกฎหมายฉบับนี้
ผมยังขีดเส้นใต้บอกว่า ออกมามันจะมีประโยชน์อะไรล่ะ
ถ้าการบังคับใช้กฎหมายไม่เข้มแข็งไม่เอาจริงเอาจัง
วันนี้พอเห็นหัวข่าวว่า ธนาคารปล่อยให้คนคนเดียว
เปิดบัญชีได้ตั้งหกร้อยบัญชี

นี่คือปัญหา ของการบังคับใช้กฎหมายไง
ถ้าเราแก้ไขกวดขันบังคับใช้กฎหมายไม่ได้
ก็ไม่มีผลในทางปฏิบัติ
คนก็ยังตกเป็นเหยื่อแก๊งคอนเซนเตอร์
ในรูปแบบต่างเป็นรายวัน
มีข้อมูลวันหนึ่งหนึ่งที่ไปแจ้งความหกร้อยเจ็ดร้อยคดี
อันนี้เนี่ยมันต้องมากกว่านี้
เพราะว่าที่ถูกหลอกเล็กๆน้อยๆสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยไม่ถึงพันหนึ่งเนี่ย
เขาจะไม่ไปแจ้งความเพราะเสียเวลา

สั่งทุเรียนทางออนไลน์ เขาไม่ส่งให้หายไปเลย
สั่งผลไม้โน่นผลไม้นี่สั่งของเล็กๆน้อยๆออนไลน์เนี่ย
พวกนี้เจอกันเยอะ แต่ไม่ไปแจ้งความหรอกครับ
อย่าไปภูมิใจว่าคดีมันน้อยเขาขี้เกียจไปแจ้งความหนึ่งอายเขา
สองแจ้งแล้วไม่รู้จะได้อะไร
เอาเถอะ เรื่องการบังคับใช้กฎหมาย
ที่เกี่ยวข้องกับคอนเซนเตอร์ ต้องตามดูกันต่อ

จากผู้มีอำนาจ ตำรวจ ธนาคารแห่งประเทศไทย

เราต้องหยุดยั้งกระบวนการนี้ให้ได้

ให้นึกถึงหัวอกหัวใจของคนที่

ถึงไม่มากไม่มายแต่ก็ภูมิใจ

เครียด และพยายามจะฆ่าตัวตาย

ของนอกกายก็ปลอบได้ครับ

แต่ไปลองเจอเขาเองสิครับ

ผมถึงบอกว่าช่วงนี้

ของรัฐบาลเก่ากับรัฐบาลใหม่

ที่รับผิดชอบในภาพรวม

พยายามจะประชาสัมพันธ์ให้คนรู้
เท่าทันเขาจะได้ไม่ถูกหลอก

เราจะต้องรออะไรกันครับ

นี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับ

เรื่องแบบนี้มันต้องปราบให้สิ้นซากนะคุณนะ